คุณผู้ชมค่ะช่วงวันหยุดแบบนี้หลังจากที่พาน้องหนูไปเที่ยวกันมาหลายต่อหลายที่แล้วเนี่ยนะ
พาไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานกันบ้างโดยเฉพาะคนที่รักเมนูเส้นอยากจะแนะนำมากเลยในสัปดาห์นี้จะพาไปกินหนังหมูต้มพะโล้
นุ่มลิ้นละมุนละมุนเลยหอมเครื่องพะโล้ด้วยอยู่ที่ไหนยังไงไปดูกันค่ะ
เลาะไปนะคะสมุทรสงครามไปกินก๋วยเตี๋ยวหนังหมูพะโล้ต้มค่ะคุณ
ที่นี่เขามีชื่อเสียงเรื่องลือถึงความเปื่อยความนุ่มความกลมกล่อมของน้ำซุป
กับร้านก๋วยเตี๋ยวหนังหมูยายปุกร้านบ้านแบบนี้ราคาก็โดนโดนใจจริง
แต่คุณภาพเนี่ยครับชามแน่นแน่นมาเลยนะคะจุดเด่นเคล็ดลับความอร่อยของร้านก็คือ
หนังหมูที่ผ่านกระบวนการทำความสะอาดต้มสุกขูดเอามันออกและก็นำไปต้มพะโล
พร้อมเครื่องปรุงกว่าสองชั่วโมงเพื่อที่จะได้หนังหมูนุ่มถึงรสถึงเครื่องแบบนี้
กลืนน้ำลายเลยทีเดียว นอกจากหนังหมูจะอร่อยนุ่มถึงเครื่องแบบนี้แล้วนะคะส่วนประกอบอย่าง
หมูแดงที่ใช้น้ำต้มหนังหมูมาต้ม ก็อร่อยมากเช่นเดียวกันนะคะรวมถึงน้ำซุปของที่นี่
เขาต้มน้ำซุปจนใสแบบนี้คุณ หอมกลมกล่อมแบบแทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลย อร่อยเด็ดเต็มครับ โอ้
รสกันขนาดนี้ก็มีสองเมนูเด่นที่อยากจะแนะนำสำหรับร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวหนังหมูน้ำใสที่หวานหอมจนแทบไม่ต้องปรุงอย่างที่บอกไป
กับก๋วยเตี๋ยวต้มยำหนังหมูที่มันแซ่บซีดจี๊ดจ๊าดถึงใจสำหรับใครที่ชอบสายเผ็ดหน่อยนะคะ แถมราคาโดนใจมากเพราะราคาชามละสิบห้าบาท ค่ะ
เฮ้ยจริงดิ จริงๆคุณสิบห้าบาทเท่านั้นใครอยากมาเติมความอร่อยแบบนี้มากันได้เลยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูยายปุกนะคะอยู่ใกล้ๆกับการประปาส่วนภูมิภาคสมุทรสงครามหรือถ้ามาไม่ถูกโทรเบอร์โทรศัพท์นี้เลย
เห็นหนังหมูส้มๆอย่างนี้แล้วเนี่ยนึกถึงก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอยู่ เหมือนกันผมว่า วิธีการต้มน่าจะคล้ายๆกันนะค่ะถูกต้องคล้ายๆกันคล้ายๆกันเพราะว่า มีส่วนผสมของหมูแดงด้วยนะคะร้านเนี่ยเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นไม่มีวันหยุดเลยนะจ๊ะอ๋อค่ะ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่จุใจเดี๋ยวตามไปฟินกันต่อกับรายการ
เล่าเส้นเป็นเรื่องวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
จะพาไปตะลุยตลาดน้ำโบราณใกล้กรุง
พร้อมกับร้านเส้นสี่ร้านเด็ดที่ตลาดน้ำโบราณบางพลีสมุทรปราการค่ะ
กับหลากหลายเมนูก๋วยเตี๋ยวชามเด็ด

ก๋วยจับน้ำข้นเจ้าเก่าสิบปี
จากร้านอร่อยเด็ดกับหมูกรอบสูตรพิเศษนะคะคุณ
ร้านโกเซียงก๋วยจับน้ำข้นริมคลอง

และก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามบึ้มรสจัดจ้าน
จากร้านก๋วยเตี๋ยวโกเห็ง
ที่ร้านขนมจีนคุณนิดและไปปิดท้ายกับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
และก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณจากร้านเจ๊อ้อก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ความอร่อยทั้งหมดนี้อร่อยกันแบบไม่มีเม้มไม่มีหยุดไม่มีกั๊ก
กับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องวันเสาร์นี้ สิบเอ็ดโมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี้แหละค่ะ
เป็นรายการที่มันรวบรวมอาหารที่เป็นเมนูเส้นเอาไว้เยอะมาก
แล้วเวลามันเหมาะเจาะจริง เพราะดูเสร็จแล้วหิว

แล้วก็ต้องไปตามหาเดินรอยตามไปทานร้าน
มีตั้งสี่ร้านใช่ไหมที่จะแนะนำในวันเสาร์นี้
ก็ชอบร้านไหนก็ไปร้านนั้นแล้วกันคุณผู้ชมครับ
เตี๋ยวหมูหนังหมูพะโล้นี่น่าเดินนะ

ห้า บาท กระบวนการก็ไม่ง่ายนะ
แต่ว่าอยากจะให้ทานอะไรอร่อยกันลองไปทานกันได้เลย
ก็เป็นไอเดียแล้วกันในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์
อยากจะไปเที่ยวไหนก็ตามรอยพี่น็อตก็ไปกินกันได้